ว่าเอ๊ะทำไมไก่ย่างวิเชียนบุรี

แต่ว่าราคามันแพง
แพงกว่าที่อื่นเออทั้งที่คือ

ใช่แต่นี่กลายเป็นว่าไปซื้อที่อื่น
ที่ไม่ใช่ที่วิเชียนบุรีราคาถูกกว่าคุณผู้ชม

คือเป็นเมนูดังของเพชรบูรณนั่นแหละ

เห็นไก่ย่างวิเชียนบุรีข้างถนน

นิสัยสอดรู้ในฐานะที่อยู่เพชรบูรณ์

แล้วเขาก็ประชาสัมพันธ์ไก่ย่างวิเชียนบุรีมานาน
ไปสอบถามคนขายตามภาษาคนอยากรู้

โอ้โหไก่ตัวใหญ่ขนาดนี้
ขายถูกกว่าที่วิเชียนบุรีมากเลยนะ
คือเขาขายเนี่ยร้อยสี่สิบบาทขายที่สระบุรีน่ะ
เวลาผมกลับบ้านก็มักจะแวะซื้อไก่วิเชียนบุรี
ก็จะสอบถามคนขายนั่นแหละว่าช่วงนี้เป็นยังไง
แต่ละร้านก็จะบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยได้
ความจริงวิเชียนบุรีเป็นจุดกลางที่นักท่องเที่ยวหยุดพัก
เลยพาให้คิดว่าราคาน่าจะมีผล
ที่นักท่องเที่ยวไม่จอดแวะซื้อ
อย่าลืมนะนักท่องเที่ยวมีทุกระดับ
ผมอยากเห็นภาพนักท่องเที่ยวจอดรถยาวเหยียด
ไก่ย่างเป็นของฝากเหมือนในอดีต
ฝากชมรมลองช่วยกันคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับ

ซื้อที่วิเชียนบุรีที่เพชรบูรณ์
ราคามันแพงตัวละสองร้อยแบบนี้

สิบถึงสองร้อย บาท ซึ่งคนที่โพสต์เนี่ยเขาเป็นคนเพชรบูรณ์

ทำไมขายบ้านเรามันแพงกว่าขายที่อื่นนะ
ทีนี้พอโพสต์นี้มันแชร์ออกไป
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยคุณผู้ชม

คุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ตอนนี้

ใครเคยไปซื้อไก่ย่างวิเชียนบุรี
บอกพี่กัดมาหน่อยว่าซื้อที่ไหนจังหวัดไหน

เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาคอมเมนต์ในโพสต์นะ
เขาก็เห็นด้วยบอกว่าราคามันสูง
เจ้าเนี่ยขายแพงกว่าไก่ยี่ห้อดังหลายเจ้าอีก
มันมีไก่ย่างหลายไก่ย่างหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วนะ
แล้วคุณภาพมันก็ไม่ได้มาตรฐาน
บางทีไปเจอไก่ย่างมันแข็งแล้ว
เหมือนกับแบบไก่ย่างค้างคืนเจอไก่ไม่มีปีกไม่มีหนังแบบนี้
ก็นี่คือเสียงที่เขาสะท้อนมา
ปัจจุบันนี้ค่ะดิฉันไปดูข้อมูลไก่ย่างวิเชียนบุรี
เขาขายตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบถึงสองร้อยบาท
แต่บางเหตุผลในโซเชียลนะ
เขาบอกว่าไอ้ที่ขายราคาสูงเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นไก่ย่างชื่อดังของท้องถิ่นไงคุณ
ต้องลงทุนโรงแรม
ลงทุนลงแรงยังไงเราก็ไปดูเรื่องของไก่ย่างวิเชียนบุรีมา
เขาบอกว่ามันต้องย่างให้ควันขโมงเลยนะ
แล้วก็ยึดหลักด้วยต้องใจเย็น
ถนอมความหอมความหวานของเนื้อไก่ไม่ให้ช้ำ
ต้องค่อยย่างไปกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไป
เนื้อมันหดลงจนแห้งให้มันแน่นมันเหนียว

ส่วนน้ำจิ้มก็ต้องลงทุนเพราะว่าน้ำจิ้มรสเด็ด
เป็นน้ำจิ้มที่ทำจากน้ำมะขามกับน้ำกระเทียมดอง
เขาบอกว่าเปรี้ยวหวานอันนี้ถ้าใครไม่ชอบเผ็ด
แต่ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดเปรี้ยวเค็มจี๊ดจาดเนี่ย

และที่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไก่ย่างวิเชียนบุรีไม่ค่อยมีปีก
เพราะว่าเขาเด็ดปีกแล้วก็เขาก็แยกขายไง
แต่ว่าไก่ย่างวิเชียนบุรีดังจากไทยรัฐด้วยเหมือนกันนะ
คือแม่ช้อยนางรำจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เคยมีโอกาสเดินทางไปที่เพชรบูรณ์ทีนี้ก็จอดรถ

ทีนี้ก็มาเขียนลงในคอลัมป์มีให้ประกัศนียบัตร
เลยทำให้คนผู้อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยรู้จัก

เป็นไก่ย่างตาแป๊ะหรือว่าเป็นคนจีน
มาขายในปี สองพันห้าร้อยห้า นะฮะ
ก็ว่ากันไปเราลองไปชิมดูว่ามันยังอร่อย
รสชาติดั้งเดิมอยู่หรือเปล่าแต่นี้ก็ทำให้เราหิวนะ
แต่ถ้าลดราคาได้ก็ดีนะครับ